สั่งของออนไลน์แล้วมาเก็บเงินปลายทาง

คุณลุงแกะดูแล้วบอกว่า

ไม่ตรงกับที่สั่งของแถมก็ไม่มีเลย

รับผิดชอบ อุ้ยเขาเป็นคนกลางเขาแค่มาส่งของเฉยเอง
มันเกิดเป็นคลิปคลิปนี้ฮะ เอา
โอ้โหคุณลุงบอกว่าของมันไม่ตรงสเปค
ของหลอกลวงเอาเงินผมคืนมาเดี๋ยวนี้
นักงานส่งของบอกพูดดีสิลุงมาขึ้นเสียงผมทำไม
ผมไม่ได้มีความผิดอะไรลุงเป็นคนสั่งของเอง
ของที่รับไปแล้วลุงก็แกะแล้วด้วยซ้ำ

ลุงเดินประชิดตัวพนักงานเลยนะคุณนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนหน้าคอนโดแห่งหนึ่งในซอยแจ้ง
วัฒนะหกย่านบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพนะครับ
เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้นะครับ

โอ้โหคนที่คอนโดนะลงมาดูกันหมดเลย
มีคนบนคอนโดถ่ายคลิปเอาไว้ได้

พบว่าลุงในคลิปคือคุณลุงประเสริฐอายุหกสิบห้าปี

บอกว่าก็สั่งแท็บเล็ตขนาด สิบสอง นิ้วผ่านเฟซบุ๊ก
แบบเก็บเงินปลายทางราคาสองพันสามร้อยเก้าสิบบาท
สั่งให้ลูกชายที่เรียนอยู่มหกนะฮะ
หลังได้รับแท็บเล็ตแล้วก็จ่ายเงินเต็มจำนวน
รับว่าได้แหกกล่องดูจริง
เพราะว่าเป็นแท็บเล็ตขนาดเพียงห้านิ้วจากที่สั่งสิบสองนิ้ว
แล้วก็ไม่มีของแถมหูฟังนาฬิกาข้อมือ
ไม่ได้อะไรสักอย่างตอนนั้นโมโหวิ่งตามคนส่งของ

แต่ทีนี้ได้พูดคุยกับพนักงานจนลงตัวแล้ว

อนสังคมอย่าเอามาเป็นประเด็นดราม่า

เกิดความไม่เข้าใจกันเข้าใจผิด
และก็ไม่ละเอียดรอบครอบก่อนสั่งซื้อสินค้า

ผมกินข้าวได้ตั้งหลายมื้อ โมโหของที่ว่าของของมันไม่ตรง

แล้วก็มันคล้ายเหมือนสมรู้ร่วมคิดกันนะ
แทนที่จะหยุดตั้งแต่ตรงนี้แล้วเราก็ไม่กรีด
เขาบอกลงไม่รับไม่ไม่คืนของได้นะ
เราเรียกเขาก็ไม่อยู่เขาก็ไปเลย
มันก็ยิ่งยิ่งทวีคูณไปตรงนี้ดี
ดีมากเขาดีกว่าผมผิดเองอะลมแล้ว
แต่ว่าด้วยความโมโหฟิลขาด

ส่วนทางด้านพนักงานส่งของนะทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถามนะ
เขาก็เปิดเผยเหมือนกันบอกว่าตอนนี้ทางบริษัทต้นทาง
ทราบเรื่องแล้วและไม่ต้องการให้เรื่อง
มันบานปลายได้คืนเงินให้ลุงทั้งหมดแล้วด้วยนะครับ

ครับ อ่าแต่แกก็มาโวยวายผมแล้วก็อันนี้แกพูดจาไม่นี่ไงครับ ผมก็
ก็อย่างที่ภาพเห็นนะครับ ครับ
คือเราพยายามอธิบายเราพยายามอธิบายว่าอะไรพี่
ก็บอกว่าผมมีหน้าที่จะส่งอย่างเดียว

ผมก็เจอกับหัวหน้างานครับผม
ค่ะ สรุปแล้วคุณพี่คือคืนเงินหรือว่ายังไงนะคะคุณพี่
ผมก็คืนเงินให้ลุงไปแล้วก็สินค้าก็ตีกลับมาแค่นั้นนะครับ อ่านะฮะ
ทางบริษัทเขาก็คืนเงินให้
สินค้าก็ตีกลับไปที่บริษัทเรียบร้อยแล้วนะ
ทีนี้คุณลุงก็บอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะรอบครอบหน่อย
แต่ก็อยากให้บริษัทที่ขายของเนี่ย
ให้อะไรนะกับลูกค้า

ซื่อสัตว์กับลูกค้าหน่อยนะฮะ
เพราะว่าถ้าบอกของแถมอะไรหรือว่าสั่งอะไรไป
ก็ต้องซื่อสัตว์กับลูกค้าด้วยทั้งสองฝ่ายแหละนะ